สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนะครับเรื่องแรกตามติดกันที่ผลการเลือกตั้งบอร์ดกองทุนกีฬานะครับที่เขาจะคัดเลือกจากตัวแทนของสมาคมกีฬาและสมาคมกีฬาของจังหวัดเข้าไปเพื่อเป็นหนึ่งในสิบห้าคนนะครับที่จะร่วมบริหารภาษีสุราแล้วก็ภาษีบุหรี่นะครับที่ได้มา สองเปอร์เซ็นต์ ในการเอามาจัดการบริหารวงการกีฬาไทยครับ มีการเลือกตั้งที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับห้องเดียวกับที่เลือกตั้งนายกสมาคม
วันนี้ก็มีการเลือกเพื่อต้องการผู้แทนจากสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมกีฬาจังหวัดอย่างละหนึ่งคนเท่านั้นโดยสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยครับมีผู้สมัครสองคนจากทั้งหมดเจ็ดสิบห้าสมาคมก็คือนายวิจิตรสิทธินาวันนายกสมาคมกีฬาฟันดาบแล้วก็นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ผลการเลือกตั้งก็มี
ผู้มาใช้สิทธิ์ ยี่สิบเจ็ด คนบัตรเสีย สอง ใบและนายสมพร ได้รับเลือก ยี่สิบสาม คะแนนส่วนนายวิจิตรได้ไป สอง คะแนนครับ ไปที่การเลือกตั้งผู้แทนสมาคมกีฬาจังหวัดมีสมาชิก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดผู้สมัคร สาม คนคือนาย อิสิวุฒิตั้งเกียรตินะครับ
นายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีพันเอกสาธรสิริยานนท์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดตากแล้วก็นางจันเพ็ญประเสริฐศรี
นายกสมาคมกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้มาลงคะแนน ห้าสิบแปด คน และผู้ชนะคือนางจันเพ็ญประเสริฐศรีจากจังหวัดอำนาจเจริญได้ไป สามสิบสาม คะแนนครับ
ก็มีการพูดคุยกับนายวานิช พัฒสารนะครับผู้อำนวยการสำนักงานผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็บอกว่า
คณะกรรมการกองทุนกีฬานี้จะมีทั้งหมด สิบห้า คน โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกร รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
แล้วก็จะมีผู้แทนจากการเลือกโดยกกทสี่คนนะครับก็คือการแต่งตั้งสองคนและผู้ทรงคุณวุฒิอีกสองคน
มีอำนาจในการบริหารและพิจารณาเบิกจ่ายเงินจากกองทุนที่ได้รับจากภาษีสุราแล้วก็บุหรี่ปีละกว่า สามพัน ล้านบาทไปยังสมาคมกีฬาทั้งหมดที่จะทำแผนเสนอเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ